กรณีชายชาวอินเดียฆ่ารัดคอภรรยาชาวไทย
แล้วก็หมกอยู่ที่โรงแรมนานสองวัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพัทยาที่จังหวัดชนบุรี
หลังเกิดเหตุก็หลบหนีกลับประเทศไป
ตอนนี้ตำรวจเองมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ
เพื่อเตรียมอนุมัติขอออกหมายจับนะคะ
จากเหตุหญิงชาวไทยถูกฆ่ารัดคอนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง
ภายในโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยาเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
จากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยคาดว่าเน่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันนะคะ
ทราบชื่อก็คือนางสาวพัชรานินไทยอายุ สามสิบสอง ปี
ยาผู้เสียชีวิตเล่าว่าผู้ตายนะคะมีอาชีพขายเสื้อผ้าอยู่ที่พัทยา
แล้วก็เพิ่งจะเลิกเลิกรากันไปเมื่อปีที่ผ่านมา
ทำลายทรัพย์สินและขู่เอาชีวิต
โดยผู้ตายเคยสนทนาผ่านแอปพลิเคชันไลน์กับลูกสาวคนโตวัย สิบสอง ปี
แม้ผู้ตายจะไปมีแฟนใหม่แล้วก็ตามนะคะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุวันที่หกพฤศจิกายนช่วงสี่โมงเย็น
โดยออกอุบายว่าจะให้เงิน สามหมื่น บาทไปทำศัลยกรรมความงาม
ทีนี้พอไปถึงห้องพักก็น่าจะมีปากเสียงกันนะคะ
ก่อนจะลงมือฆ่ารัดคอแล้วก็หลบหนีกลับประเทศไป

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะตำรวจภูธรเมืองพัทยา
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีชาวอินเดีย
เพราะว่าจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
คือไม่ได้มีใครเข้าออกในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐาน

ยอมรับว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากลำบาก
จึงจะต้องมีการประสานกับทางการอินเดียนะคะ
เพื่อที่จะนำตัวกลับมาดำเนินคดีในไทยต่อไปค่ะ